ดูอีกหนึ่งคดีบ้างค่ะกรณีที่น้องลูกครึ่งทั้งสี่คนตกมาจากตึก
แล้วก็น้องคนเล็กเนี่ยเสียชีวิตงานศพน้องอเล็กนี้จัดเป็นคืนที่สามนะคะ
ก็แม่อนุญาตแล้วบอกว่าให้พ่อมาร่วมจัดงานได้
จะไปเยี่ยมลูกก็ไปเยี่ยมได้แต่ทางฝั่งพ่อก็ร้องมาบอกว่าโอ้โห
ที่ไปเยี่ยมลูกเนี่ยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเนี่ย
ได้แต่มองผ่านช่องเล็กเท่านั้นเองอ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
แล้วเข้าไปดูเนี่ยคือเล่าได้เลยว่ากระจกน่ะสูงเท่านี้ยาวเท่านี้
เห็นลูกคือแล้วที่สำคัญคือวันนี้ก็บอกอะไรอะ
เขาอุตส่าห์อยู่ข้างนอกแล้วนะเห็นแล้วไม่พอเพื่อนของลูกไปเยี่ยม
คุณแม่ไม่ให้เด็กที่เข้าเยี่ยมมูฟไปในส่วนของวิชั่นที่สามารถมองเห็นน้องได้
ให้เด็กคนอื่นยืนบังอีกเขาบอกนี่นี่คืออะไรของเขาอะ
เขาทำไปตามกฎแล้วไม่ได้ นี่แหละค่ะ คือนายมาเชล เลอองโบเรล
พ่อของน้องอเล็กซ์วัยห้าขวบที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าได้เข้าไปเยี่ยมลูกไปพร้อมกับญาติที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
แต่ได้เยี่ยมลูกด้วยการมองผ่านช่องเล็กเท่านั้นเอง
แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีเพื่อนของลูกชายเข้าเยี่ยมยืนบังมองไม่เห็น
ทางญาติของนายมาเชลก็เลยโทรศัพท์ไปบอกบอกแม่ของเด็ก
ได้รับคำตอบว่ารอก่อนก็เลยทำให้ฝั่งเป็นผู้เป็นพ่อเนี่ยเสียใจ
แล้วก็รู้สึกไม่ดี เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ยินฝั่งแม่ออกมาให้สัมภาษณ์
ก็บอกว่าอโหสิกรรมให้จะพบจะเยี่ยมลูกอะไรเนี่ยทำได้เลย
เพราะตัวแม่เองก็ยุ่งเพราะต้องจัดการหลายเรื่อง
แต่พ่อเองก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
โดยฝั่งคุณพ่อบอกว่ายอมทำทุกอย่างเลย
อยากเห็นรอยยิ้มของลูกอีกสามคนที่รอดชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนญาติของนายมาเชลที่เป็นล่ามภาษาไทย
ก็แปลสิ่งที่นายมาเชลพูดบอกว่าอีกหนึ่งเรื่อง
ที่นายมาเชลยังคลางแคลงใจก็คือเรื่องของสาเหตุการตายของลูกชายคนเล็ก
รวมถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
อยากให้ตำรวจเนี่ยชี้แจงเรื่องนี้แบบชัดเจนไปฟังกันค่ะ
ไม่ได้มีคุณตำรวจหรือใครบอกเขาได้เลยว่า
ลูกเขาตายด้วยสาเหตุอะไรแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
ซึ่งคำถามนี้เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะถามได้
เพราะว่าลูกไม่ได้อยู่กับเขาตอนที่น้องเกิดอุบัติเหตุ
ญาติก็ถามว่าเกิดอะไรกับหลานเขาแล้วใครทำแล้วใครจะรับผิดชอบ
ตรงนี้ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคุณตำรวจไม่
ซึ่งเขามองว่าเป็นคดีฆาตกรรมเนี่ยมันไม่ใช่ฆาตกรรม
เรียกว่าเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเสียชีวิตด้วยอะไร
แล้วใครรับผิดชอบหรือยังไงเพราะเด็กอยู่กับแม่
ซึ่งแล้วเขาก็ไม่ติดเอาข้อนึงว่าคุณแม่บอกน้องเสียชีวิตตอนคุณแม่ไม่อยู่
แล้วคุณแม่อยู่ที่ไหนถึงปล่อยให้น้องอยู่คนเดียว
ถ้าคุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่อยู่ไม่รับทราบสาเหตุการตาย
แล้วใครบอกได้ว่าแม่ทำงานอยู่ที่ไหนมีใครพลูฟแม่ได้บ้าง
อันนี้ตามจากที่เขาบอกเขาไม่ไว้ใจเมียเขา
เพราะคุณปล่อยให้ลูกเขาอยู่แล้วคุณไปไหน

แล้วใครสามารถยืนยันได้ว่าคุณแม่อยู่กับเขาตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วคุณยายถ้าคุณแม่บอกคุณแม่ไปทำงาน

ตอนนั้นคุณตาอยู่ไหนคุณยายอยู่ไหน
ช่วยบอกเขาทีแล้วทำไมประมาทปล่อยให้ลูกเขาอยู่กันตามลำพัง
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเขาไม่ได้รู้เห็นเขาไม่ได้อยู่กับลูก
นี่คือสิ่งที่เขาต้องการตรงนี้
แล้วก็ตอนที่ให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยนะคะพ่อก็น้ำตาคลอตลอดเวลาเลยคุณผู้ชม
นักข่าวก็ถามถามสาเหตุการแยกทางกับทางแม่ของเด็ก
พ่อก็บอกนะคะบอกว่าเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการขโมยเงิน
คือแม่เคยถูกจับกุมได้เรื่องคดียาเสพติดที่แยกมินบุรี
แล้วพ่อก็ให้เงินส่งเสียมาตลอด
แต่พอรู้ว่ายังมีเหตุการณ์ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ทางฝั่งพ่อเองก็บอกว่าเหมือนตัดหางปล่อยวัดไม่สนใจเลย
แล้วก็ที่ผ่านมาพยายามที่จะติดต่อหาที่อยู่ของลูกเหมือนกัน
ถามยายก็ถามนะคำตอบก็คือเด็กไม่อยู่ที่นี่
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีข้อมูลอะไรอีก
แล้วก่อนหน้านี้พ่อบอกด้วยบอกว่าเคยได้ยินแม่สอนลูก
บอกว่าป๊าป๊าไม่ดีไม่ดีก็เลยรู้สึกแย่มาก
เพราะว่าช่วงหลังหลังจากที่แยกทางกันแล้ว
พอไปเจอลูกลูกก็มีท่าทีกลัวคุณพ่อ

ให้ตัวเขาเองมีสิทธิ์เท่าเทียมกับแม่
แต่ขณะนี้ทำไมเขาไม่ได้สิทธิ์ในตัวของลูกเลยนะฮะ
อกจากนี้พระลูกวัดจันทรวงศาบราม
ก็เปิดเผยนะครับว่าค่าใช้จ่ายในงานศพของน้องอเล็กซ์

ดอกไม้จันทร์น้ำน้ำแข็ง

จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้
เพราะเนื่องจากสงสารครอบครัวของเด็กนั่นเองนะครับ
ทางแม่ของเด็กก็มาพูดกับสื่อสั้น
พูดถึงเรื่องการเข้าเยี่ยมของพ่อ
บอกว่าขอไม่พูดอะไรมากเพราะว่าอยู่ในสัญญาแล้ว
หลังจากนี้ยังไม่ทราบด้วยกรณีที่พ่อจะรับเด็กไปเลี้ยงดู

ขอผ่านเวลาช่วงเวลาของการดูแลรักษาลูกให้หายดีก่อน
แล้วก็ปฏิเสธว่าแม่เองไม่ได้ละเลยการเลี้ยงดูลูก
แม่บอกว่าที่แม่ต้องทำงานสองกะเพราะอะไร

ก็เลยต้องไปทำงานสองกะเพื่อที่จะหาเงินมาดูแลลูก
ตอนนี้ขอให้อาการลูกหายดีก่อนฟังคุณแม่นะคะ

เหนื่อยเดี๋ยวจะรีบกลับไปดูลูกสองคน
ถ้าไม่มีอะไรถามไปมากกว่านี้ก็ขอตัวนะคะ
ถ้าแม่มีเงินแม่จะทำงานสองกะไปเพื่ออะไรคะ
นี่แหละคุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์ที่วัด
หลังจากนั้นแม่ก็เดินออกมาเพื่อไปโรงพยาบาลนะคะ
ช่วงจังหวะนี้แหละที่เจอญาติของทางฝั่งคุณพ่อก็คุยกันสั้นค่ะ
ฝั่งแม่บอกว่าตอนนี้ยังขอยังไม่ให้เยี่ยมนะ
ขอให้ลูกฟื้นแล้วก็เข้ารับการผ่าตัดเสร็จก่อน

ครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ต้องดูแลอาการลูกทั้งสามคนอย่างใกล้ชิดกันก่อนนะครับ